อดีตดาราและนักร้องดังยุค เก้าสิบ อย่างคุณเอิญกัญญากรกันบ้างนะคะ
คือด้วยการที่รูปร่างหน้าตาของเธอเปลี่ยนไป
ก็เลยโดนบูลลี่หนักมีการแชร์รูปกันในโซเชียลเยอะแยะมากมายนะคะ
และเธอถือว่าเป็นอีกนักแสดงที่มีภาวะโรคซึมเศร้ามากว่า ยี่สิบ ปี
และออกมาเป็นกระบอกเสียงให้สังคมได้เข้าใจข้อมูลของคนที่อยู่ในอาการนี้บ่อยครั้ง
สำหรับอดีตนักร้องดังเอิญกัญญากรนะคะ
ซึ่งเธอเองตอนนี้รู้สึกดีใจที่การรับรู้และความเข้าใจของคนทั่วไป
ที่มีต่อภาวะโรคซึมเศร้าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
แต่เธอเองก็ยอมรับนะคะว่าเวลาที่เห็นข่าวคนป่วยโรคซึมเศร้า
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองก็ทำให้เธอรู้สึกเศร้าใจ
ความรู้สึกมันเหมือนแบบสูญเสียเพื่อนร่วมสนามลบไปอีกคนนึงเลยค่ะ
เราอยู่ตรงนี้กับโรคนี้มา ยี่สิบ กว่าปีสำหรับเรามันเหมือนสนามรบอะค่ะ
เราไม่ได้รบกับมันทุกวันแต่เวลาที่มันตกหลุมเวลาที่มันดาวมันเหมือนเราต้องรบกับ
กับ ความคิดที่มันลบๆความคิดที่มันบั่นทอนความรู้สึกเรา
ความคิดที่มันทำให้เราแทบจะทนอยู่บนโลกนี้ไม่ได้
แล้วทุกครั้งที่เราเห็นข่าวคนที่เขาอยู่ไม่ไหวเรารู้สึกว่า
เราถึงแม้เราจะไม่เคยรู้จักเขามาก่อนนะแต่เรารู้สึกเหมือนเพื่อนร่วมสนามรบเรา
พ่ายแพ้เด็กคนนะตอนนี้ก็รักษาอยู่ค่ะรักษามาสามปีแล้วยังรักษาอยู่ทานยาอยู่ทุกวัน
ความรักดีค่ะดีดีมาก ดีมากอธิบายยังไงล่ะดีอะ
คือเขาก็พร้อมที่จะ เรียนรู้ไปกับเราแล้วเขาก็ไม่ทิ้งเราไปในวันที่มันแย่ที่สุดเขาก็ยังอยู่กับเรา
แต่ตอนนี้คุณเอิญเขาก็ไปเป็นวิทยากรในการพูดเรื่องของการบำบัดโรคซึมเศร้าให้กับใครหลายคนด้วย
ถ้าใครที่มีภาวะโรคซึมเศร้าอยากให้มองคุณเอิญ